ส่วนในช่วงนี้นะครับมาต่อกันที่ผลการแข่งขันรวมทั้งความเคลื่อนไหวกีฬาอื่นที่น่าสนใจกันครับ
จากสหพันธ์กรีธานานาชาติที่หาดบางแสนจังหวัดชนบุรี
มีนักวิ่งชาวไทยและต่างชาติเข้าร่วมจำนวนมาก
คว้าแชมป์ด้วยเวลา หนึ่ง ชั่วโมง สี่ นาที ห้าสิบห้า วินาที

ส่วนนัทธวุฒิอินนุ่มเป็นคนไทยที่ทำผลงานดีสุดนะครับ
เข้าเส้นชัยอันดับแปดเวลาหนึ่งชั่วโมงเจ็ดนาทีสิบเจ็ดวินาที
ปอเหล็กทีมชาติไทยที่เคยทำไว้ หนึ่ง ชั่วโมง เจ็ด นาทีกับ สามสิบห้า วินาที
แล้วก็ทำให้นัทธวุฒินะครับได้รับโบนัส หนึ่งแสน บาทด้วยนะครับ
เชมไทยริโอโนทูไคจากเคนยาคว้า
แชมป์ไปครองด้วยเวลา หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า นาที สามสิบสอง วินาที
รับเงินรางวัล สามหมื่น บาทครับ